หลังจากนั้นก็เงียบหายไปคือช่วงโควิดเหมือนกับเปิดสำนักอยู่แป๊บนึงนะ

นี่ฮะดูหน้าตาอาจจะเปลี่ยนไปบ้างแต่เอกลักษณ์ยังเหมือนเดิม

การที่ทะลึงตาหรือแบบ

โอ้โหนี่ร่างทรงสุริยเทพอะ

เฟสจตุคามรามเทวาสุริยเทพ

หลายคนก็เป็นห่วงว่าจะเมื่อยหรือเปล่า ค่ะ

นี่ฮะบอกให้โชคให้ลาบลูกศิษย์นะครับ
แล้วแต่จะดูกันเองอะไรประมาณอย่างนั้น
ท่าทางดนตรงดนตรีประมาณอย่างนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
บอกใครอยากรวยให้มากดหัวใจให้ด้วยอะไรประมาณอย่างนี้นะครับ
ก็เหมือนเดิมนะฮะตาโตนะ

ตึงถมึงทึงอย่างนี้หน่อยนะ
หลังจากที่เทพประทับเนี่ยน้ำเสียงของร่างทรงก็จะเปลี่ยนไปด้วยนะครับ

พร้อมที่จะเปิดดวงตา ที่สาม
พร้อมที่จะเปิดดวงตาที่สาม

เมื่อพ่อเปิดแล้วคืออะไร
คนไหนอยากรวยก็รีบเข้ามา

เพราะว่าให้เป็นเลขอะดี
แล้ว จะได้ชัดเจน

มือโอ้โห มือเขาให้นะแทบจะทิ่มลูกตาแล้ว

เห็นไหม อะไป เพลงนี้ใช่ไหม
เปิดให้มันฟังก่อนเดี๋ยวจะไปงึกงึกงักงักงัก
ขานี่แหละ

อ้าว เดี๋ยวจะเปิด

อ่าไว้พบกันใหม่ลูกรัก

เข้าใจพี่อุ๋ยแล้วกำลังจะถามว่าทำไมเราต้องดูคลิปนี้
ยาวขนาดนี้คะอ๋อไฮไลท์มันอยู่ตอนท้ายด้วย

โหแล้วไมค์เมย์เห็นไหมนี่โอ้โหทีนี้
พร็อปนี่จัดเต็มเพลงนี้มาด้วย

แล้วแต่ท่านผู้ชมจะคิดเห็นกันแล้วกัน

คือหลายคนบอกดูไปด้วยเกร็งหน้าตามไปด้วย
แต่ร่างทรงอาจจะชินแล้วนะครับคือวันนี้เราก็เลยไปที่ตำหนักของร่างทรง ห้าจี นะฮะอาจารย์หนึ่งสุริยเทพ อยู่แถวท่าอิฐนนทบุรีอะ

ก็ติดป้ายห้ามเข้าอยู่แต่ด้านในนี่

ยังเห็นไมค์ไลฟ์วางอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ

บอกว่าอาจารย์หนึ่งไม่สะดวกให้สัมภาษณ์

พอถามว่าแล้วอาจารย์หนึ่งอยู่ในตำหนักหรือเปล่า

เขาซื้อข้าวซื้อของอะไรยังไง

มาไหว้มากราบอะไรเหมือนกับตำหนักร่างทรงคนอื่น
ไม่ได้มีคนเดินเข้าเดินออก
ส่วนคนดูแลตำหนักก็จะเปลี่ยนไปเรื่อย
จะสวมชุดสีขาวเหมือนกับคนถือศีลอะ
แต่จะเปลี่ยนหน้าไปเรื่อย ถ้าเขาจัดเขาจะมีคนของเขามาผมไม่แน่ใจ ก็เยอะอยู่ครับ เยอะไหม

คือความเคลื่อนไหวล่าสุดเนี่ยก็คือช่วง
ก่อนโควิดระบาดสักสองสามปีที่แล้วเนี่ย
ตำหนักนี้มีการจัดงานลักษณะไหว้เจ้าบูชาเทพ

อุ๋ยดูหน้าจอแป๊บนึงค่ะดูข้อความที่คุณผู้ชมส่งมาค่ะ
ว่ายังไงฮะ เอาทูบจี้ อ่านเองค่ะ

เอาทูบจี้ คุณเข็มมาสอน เลยให้พี่อุ๋ยอ่านไงว่าคุณผู้ชมส่งข้อความมา
ยังไม่เจอเลยเนี่ยยังไม่ถึงตัวเลยเนี่ยคุณวิมลวันไปเนี่ย
นี่ฮะอาจจะให้บรรดาผู้ที่เขาเชื่อถือศรัทธา
เขาติดตามทางเพจเป็นหลักอะไรประมาณอย่างนี้
เพราะชาวบ้านบอกว่าล่าสุดที่เห็นจัดงานก็คือปิดซอยท่าอิด
แล้วมีร่างทรงมาเยอะมีลูกศิษย์มาเยอะเลยในตอนนั้น
ปีมั้งสามสี่ปีที่ผ่านมาแล้วมั้งที่ว่า

ช่วงนั้นน่ะใช่เขาจะ โอ้ย

เพราะเวลาเขาทำจัดอะไรเราก็จะ

ถ้ายังจำได้นะฮะตอนนั้นยังให้สัมภาษณ์นะฮะ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรายังได้สัมภาษณ์เลยนะตอนนั้นนะ
เธอบอกว่าเธอเนี่ยไม่เคยเชื่อเรื่ององค์เทพเลยนะ
บอกตอนนั้นเป็นนักธุรกิจแล้วอยู่ดีก็มีเทพเนี่ยมาประทับร่าง
แล้วก็สื่อสารกันบอกเทพเนี่ยเลือกเธอให้เป็นร่างประทับ
เทพต้องการมาเรียนรู้พฤติกรรมของมนุษย์โลก ค่ะ
บอกว่าไม่ได้มาทำให้ใครเนี่ยเชื่อหรือว่างมงาย

ที่จะมาปลูกฝังคนรุ่นใหม่ให้ธรรมนุบำรุงพุทธศาสนา

ใช่จำได้ว่าเคยให้สัมภาษณ์ไว้แบบนั้น
เห็นไหมนี่ พอเพลงมานี่เหมือนกับ ตาจะไม่ค่อยโตแล้ว ค่ะ
ก็จะมีโยกตามจังหวะเพลง
หรือเทพมาศึกษาเพลงเยอะช่วงนี้เลยเริ่มโยกจังหวะได้ ใช่
ถ้าอาจารย์หนึ่งวันไหนอยากจะคุยด้วยกันก็บอกได้นะฮะ
จะได้สื่อสารไปยังคนที่เขาเห็นว่าเออตอนนี้เป็นแบบไหนอะไรยังไงบ้าง
ก็เอามาให้ดูกันเพราะว่าถูกพูดถึงเยอะในโลกออนไลน์